คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งประเด็นที่ถ้าพูดถึงคนบันเทิงที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็เกิดเป็นดราม่าร้อนแรง
ตอนนี้เนี่ยแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ก็คืออาการของนครชวนชื่น ค่ะ
คือมันเริ่มจากการที่นครอาการสุดหนักแล้วก็ลูกสาวลูกเขยออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือ
มีคุณบอลเชิญยิ้มออกมาจนมันเกิดเป็นประเด็นดราม่าแล้วเสียงชาวเน็ตก็แตกออกเป็นสองทางว่า
อ้าวคนอื่นก็ป่วยเหมือนกันจะใช้อภิษฎการเป็นดาราหรืออย่างไร
ใช่ก็มีการโยงประเด็นไปถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ มีการชี้แจงออกมาบอกว่าแบบนี้มันเข้าข่ายเหลื่อมล้ำไหม
นครเป็นดาราเป็นที่รู้จักในสังคมก็เลยได้มีการย้ายโรงพยาบาลหรือเปล่า
มีการออกมาขอคุณหมอที่ดีกว่าเดิมหรือว่าขอพื้นที่ขอโรงพยาบาลขอเตียงแล้วได้
กับไปเทียบกับเคสของอาม่าสามคนที่ติดโควิดแล้วก็นอนรอรถพยาบาลอยู่ที่บ้านสิบกว่าวันจนสุดท้ายเนี่ย
หนึ่งในสามเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้ประเด็นนี้ร้อนแรงกลับมาอีก
เปิดห้องสนทนาอัปเดตอาการนครนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอาการนครหนักมาก
เนื้อหาที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือ
หรือว่าการเหมือนกับว่าย้ายคนป่วยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งนะคะว่า
ต้องมีอาการขนาดไหนเป็นแบบใด
แล้วก็โรงพยาบาลไหนมีความสามารถในการรักษา
ส่วนเรื่องการย้ายโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยากจะย้ายก็ย้ายได้เลย

ไม่ใช่อยู่ดีจะไปถอดเครื่องช่วยหายใจผู้ป่วยหนักโรงพยาบาลอื่นมาให้นคร
ซึ่งเรื่องนี้ครอบครัวนครเข้าใจดีแล้วก็ไม่ได้ใช้อภิษฎใด
คือถ้าได้ย้ายก็ย้ายแต่ถ้ายังไม่ได้ย้ายก็อยู่ที่เดิม
ปรากฏว่าในทวิตเตอร์มีคนโพสต์รูปดีเจวินิตเลิศรัตนชัย
ที่โพสต์ภาพของนายสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับภาพของนครแล้วเขียนข้อความแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณรมชที่ช่วยเป็นธุระทุกทางให้นครได้ย้ายไปโรงพยาบาลรามาเช้านี้
นี่ค่ะโพสต์นี้เนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลย
แม้ว่าตอนนี้ถ้าใครเข้าไปหาไม่เจอแล้วนะคะ
เพราะว่าดีเจวินิตเนี่ยลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้ว
แต่แหมโลกออนไลน์เนอะ ลุกปุ๊บคนแคปปั๊บ

ไม่มีทางหลุดรอดสายตาชาวเน็ตไปได้มีคนแคปไว้
และคราวนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยนะคะ
ในเพจลุงตู่ตูนยังมีการโพสต์อีกว่า

ล่าสุดย้ายไปรักษาตัวโรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดิน

ทวิตเตอร์เกิดแบบนี้ในเฟซบุ๊กเกิดแบบนี้
ก็รีบโทรศัพท์ไปสอบถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยคำตอบที่ได้มายังไม่ชัดเจน
คราวนี้เลยเกิดการถกเถียงประเด็นเรื่องสิทธิพิเศษ
หนักหน่วงเหมือนกันเลยมีการปิดห้องนี้ไป

ถ้าเป็นเรื่องจริงทางเพจก็รับไม่ได้เหมือนกัน
เพราะชีวิตนาคอมหรือชีวิตอาม่าก็ชีวิตเหมือนกัน
หลายคนน่าจะได้เห็นแล้วนะคะเขาพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม
ถ้าเกิดสมมุติว่านักคอมได้อภิษฎในการย้ายโรงพยาบาลจริง

ใต้โพสต์ค่ะคนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันหนักมากจนสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
ในโลกทวิตเตอร์แฮชแท็กนาคอมก็เลยพุ่งขึ้นมาติดเทรนด์ทวิตทันทีนะคะ
นายแพทย์ภัยบูลเอกแสงสีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิพารามมีการอัดคลิปนะคะ
ชี้แจงเรื่องการย้ายผู้ป่วยโควิดวิกฤตฉุกเฉิน
ทางนายแพทย์ภัยบูลบอกว่านครเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
ช่วงแรกอาการไม่มากก็อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเครือ
ต่อมาปอดอักเสบเพิ่มขึ้นรุนแรงมากขึ้น
ก็เลยย้ายมาที่โรงพยาบาลวิพารามซึ่งตอนนั้นว่างพอดี

แล้ว ยี่สิบสาม เมษายนเมื่อวานนี้มีภาวะไตวายเฉียบพลันจนต้องฟอกเลือดแบบฉุกเฉิน
ถ้าจำกันได้ตอนคราวก่อนคือคุณปอทฤษฎีที่เป็นไข้เลือดออกอะค่ะ
ก็ต้องใช้เครื่องนี้เพราะว่าอาการค่อนข้างที่จะหนัก
เลยต้องหาสถานที่หรือว่าโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์
สุดท้ายติดต่อไปโรงพยาบาลสิริราชเตียงเต็ม
ก็ไปโชคดีได้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน
แล้วก็เป็นจังหวะที่คนไข้ออกพอดี
เพราะฉะนั้นที่ออกมาอัดคลิปก็เลยอยากจะทำความเข้าใจว่า
กรณีนครเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรักษา
ไม่ได้เป็นการใช้อภิษฎหรือว่าเส้นสาย

เมื่อวาน ยังมีภาวะของไต ที่วายเฉียบพลันอีก
เราก็เลยต้องทำแบบฉุกเฉินเลยนะครับ
ก็คือทำแบบฟอกเลือดพวกเครื่องมือต่างอย่างเช่น
เราจะใช้ได้ไหมอาจจะต้องใช้หรือไม่

ไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับในเรื่องของเส้นสายเรื่องอะไรเลยนะครับ
ก็เป็นในเรื่องของทางคลินิกล้วนๆนะครับครับ
ก็เป็นการชี้แจงของผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิพารามนะคะ

โพสต์ภาพของนายสาธิตปิตุเตชะรมชสาธารณสุขจนเป็นประเด็นดราม่า
พยายามติดต่อแล้วจริงแต่ว่าติดต่อให้ไม่ได้นะคะไม่รับแล้วก็ติดต่อไม่ได้จริง
พอเราไปดูในเพจของหมอตี้สาธิตปิตุเตชะค่ะชาวเน็ตก็ไปถล่มไปทัวร์ลงกันอยู่ตรงนั้นไง
ต้องช่วยทุกคนทุกคนเท่ากันสิคะขอให้คุณสาธิตแปะเบอร์มือถือเอาไว้เลย
ค่าความเป็นมนุษย์ความเป็นประชาชนคนไทยเราเท่ากันหรือเปล่า

ชื่อเล่นชื่อตีเออหมอตี
หมอตีมาตอบเลยนะคะนายสาธิตปิตุเตชะ

ย่อให้แล้วกันนะแต่ว่าที่เขียนจริงก็คือตอบยาวเหมือนกันบอกว่า
บอกข้อมูลส่วนตัวมาเลยทั้งอาการเลขบัตรประชาชนข้อมูลต่าง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทั้งตัวนายสาธิตเองกับทีมงานยินดีจะช่วยผู้ป่วยทุกคนให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
และเอาจริงไม่ได้ช่วยแค่นครช่วยไปหลายร้อยลายแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเลยก็แล้วกันเขียนไว้แบบนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาถามอีกค่ะว่าเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ชัดเจนมากเลยนะ
นายสาธิตก็ตอบกลับค่ะบอกว่าใช่ครับเหลื่อมล้ำมากในการออกสื่อ
ผมกับทีมงานเนี่ยช่วยหาเตียงให้ผู้ป่วยหลายร้อยรายแล้วก่อนหน้านาคอมแต่มันไม่เป็นข่าว
เลยว่าช่วยเหลือทุกคนเท่าเทียมกัน
ต่อไปถ้ารู้จักหรือพบเห็นผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาไม่มีเตียงติดต่อเข้ามาได้เลย

นี่ค่ะ อันนี้ก็คือคำยืนยันได้ไหม
เรียกว่าเป็นคำยืนยันจากนายสาธิตปิตุเตชะรมชกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีมันก็มาจากกรณีที่คุณบอลมีการโพสต์ข้อความ
หาคนที่จะมาช่วยนครหาคุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลต่าง
หลายคนก็เริ่มไปขุด ขุดการไลฟ์หรือว่าการอัดคลิปในช่วงที่คุณบอลเนี่ยป่วยอยู่ในโรงพยาบาล
มันก็มีประเด็นพาดพิงไปถึงผู้ป่วยโรคอื่น
ล่าสุดเย็นวันนี้ค่ะคุณบอลก็เลยอัดคลิปยาวหนึ่งนาทีนี่ค่ะ
ยกมือขอโทษชาวเน็ตกับกรณีที่ให้สัมภาษณ์
แล้วก็มีการพูดพาดพิงผู้ป่วยโรคอื่น
จนมีการเป็นดราม่าแตกแขนงไปอีกใหญ่โตเลยนะคะ
ลองฟังเสียงคุณบอล ดูค่ะ ถ้าคำพูดคำจาคำใดของผม ผมต้องกราบขอ ประทานโทษนะครับ ขอโทษจากใจจริง ๆนะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะพูดออกไปให้รู้สึก ให้ทุกท่าน
รู้สึกไม่ดีนะครับ ถ้าผมพูดอะไรออกไปทำให้ทุกท่าน

ค่ะก็เป็นคลิปขอโทษจากคุณบอลนะคะ
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวเราก็ถามคุณไอซ์ลูกสาวของนครอัปเดตอาการว่า
วันนี้เนี่ยนครอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
อาการยังโคม่าทางเดินหายใจล้มเหลวค่ะ
คุณไอก็ย้ำมาอีกทีว่าไม่ได้มีการใช้สิทธิพิเศษอะไร
และทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมาแจ้งข่าว

มีเบื่ออาหารบ้างแต่ว่าก็เป็นเพราะว่าเครียดเรื่องของคุณพ่อนะคะ
พรุ่งนี้ครบกำหนดเนี่ยทางครอบครัวก็จะไปตรวจโควิดรอบสามกันทั้งบ้าน
ก็บอกว่ากำลังใจของคนที่บ้านสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้
แล้วก็ขอขอบคุณทีมแพทย์ทุกท่านที่ดูแลคุณพ่อ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่กำลังต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ด้วยนะคะ
ส่วนอัปเดตสถานการณ์โควิดในแวดวงบันเทิง
วันนี้มีดาราหายป่วยแล้วสองท่านนะคะ
ก็คือคุณแบงค์ทิติกับคุณชายอดำหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลค่ะ
ตอนนี้ยังมีดารารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ยี่สิบเก้า คน
หายแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว สิบห้า คนค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของนครชวนชื่นนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณสาธิตปิตุเตชะนะคะหรือว่าหมอตีเนี่ยค่ะ
คุณสาธิตตอบแบบนี้นะคะ
บอกว่าจริงแล้วก็มีคนโทรไปขอความช่วยเหลือ

แต่โทรไปถามแล้วไม่สามารถหาเตียงได้
คุณสาธิตไม่ได้ติดต่อให้เคสนักคอม
แต่เป็นทางโรงพยาบาลต้นทางและปลายทางประสานกันเอง
ส่วนที่ตอบในคอมเมนต์เพจเป็นแอดมินตอบ
แล้วก็มีการโชว์แชทข้อความที่มีประชาชนทั่วไป

หาเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าด้วยค่ะ
นี่นะคะลักษณะแบบนี้ค่ะ
อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เข้ามาร่วมฟังในห้องนี้ด้วย
กรณีนครอาจารย์ออสเช็คข้อมูลแล้ว

เพราะว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่ไตแล้วก็ได้โรงพยาบาลที่ส่งต่อในช่วงบ่ายแก่
ส่วนที่มีการอ้างถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่เป็นความจริง
แฮชแท็กขอให้ทุกคนหายไวฟังเสียงอาจารย์ออสค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็เช็คข้อมูลด้วยเนี่ยนะครับว่า
น้าค่อมชวนชื่นเนี่ยนะครับมีเป็นเคสการ refer ปกตินะครับ
จากโรงพยาบาลที่ ต้นทางก็คือโรงพยาบาล วิภารามเนี่ย
ซึ่ง พบว่าผู้ป่วยนครมีภาวะแทรกซ้อนจากไตวายฉับพลันนะครับ
แล้วก็ จำเป็นต้องฟอกเลือดนะครับ เพื่อ รักษาอาการข้างเคียงนะครับรวมถึงโควิดที่อยู่เนี่ย
ซึ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์เนี่ยตอนบ่ายสาม นะครับ
ซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของช่วงเวลาเนี่ย
ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงจากการโพสต์ของดีเจ
ท่านนั้นที่บอกว่าคุณหมอตีช่วยย้ายน้าค่อมมาที่โรงพยาบาลรามาช่วงเช้า